ตกใจ มีเหตุเกิดขึ้นในหน่วยงานทหาร
จ่าทหารคุ้มคลั่งครับเข้าไปยิงเพื่อนร่วมงานในกรมยุทธศึกษาทหาร
เกลี้ยกล่อมนี่สภาพของศพผู้เสียชีวิตครับ
เข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้เนี่ยยังสอบสวนไม่รู้เรื่องเขาให้การวกไปวนมาอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคุณผู้ชม
ในกรมยุทธศึกษาทหารตึกวิทยาลัยการทัพบกนะครับ
ฝ่ายธุรการนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ย
พบร่างผู้เสียชีวิตสองศพนอนจมกองเลือดอยู่ข้างโต๊ะทำงาน
เบื้องต้นพบบาดแผลถูกปืนไม่ทราบขนาดยิงที่ศีรษะ
ทราบชื่อต่อมาคือจ่าสิบเอกนพรัตน์อินทสุนทรอายุห้าสิบแปดปี
และจ่าสิบเอกประการสินส่งอายุ สี่สิบหก ปีท่านเสียชีวิตครับ
ส่วนจ่าสิบเอกยงยุทธปัญญานุวัฒน์นะครับถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทหารทั้งสามนายทำงานตำแหน่งเสมียนวิทยาลัยการทัพบก
ในห้องเข้าของกระจัดกระจายไปหมดครับแล้วก็มีคราบเลือดกระเซ็นติดฝาผนัง
ผู้ก่อเหตุคือจ่าสิบเอกยงยุทธ์มังกรกิมอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเสมียนวิทยาลัยการทัพบกเช่นกัน
พกปืนเข้ามาในหน่วยแล้วใช้ปืนยิงเพื่อนร่วมงานขณะทำงานอยู่แล้วครับ
หลังก่อเหตุนะครับจ่ายงยุทธสวมเสื้อวอร์มไม่ยอมมอบตัว
เดินวนเวียนวนเวียนอยู่ในตึกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคล้ายมีอาการคุ้มคลั่ง
นี่แหละครับคุณผู้ชม ยังมีปืนอยู่ที่ตัวท่านด้วย
กู้ภัยต้องเร่งนำตัวทหารที่ถูกยิงออกมาครับ
บางนายเอาออกมาไม่ได้เพราะผู้ก่อเหตุเดินวนอยู่ในตึกนั่นแหละฮะ
เดินวนไปวนไปวนมาอยู่
ต่อมาเขาเดินหนีออกไปจากหน่วยฮะ
ตำรวจสอนอดุสิตสารวัตรทหารระดมกำลังกันติดตาม
เนื่องจากเจ้าตัวพกปืนตลอดเวลา
กระทั่งเดินมาถึงหน้าหน่วยครับมายืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์

มือซ้ายยังจับปืนอยู่เลยนะคุณผู้ชมฮะดูวินาทีนี้
นะครับคุยโทรศัพท์อยู่มือซ้ายก็ถือปืนอยู่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ปิดถนนชั่วคราวครับเจรจาเกลี้ยกล่อมจ่ายงยุทธ

เจ้าตัวยอมคุยกับเจ้าหน้าที่ครับแล้วเก็บปืนไว้ที่เอว
แล้วยอมมอบตัวในที่สุดครับคุณผู้ชม
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เข้าไปแล้วพี่ตำรวจตำรวจเข้าไปแล้วเจรจาเข้าไปแล้ว เจรจาเข้าไปแล้ว กำลังจะมอบตัวมอบตัว

ไม่มีปืนแล้ว

อ๋อถอดเสื้อทหารที่ถอดเสื้อเมื่อกี้คือถอดเสื้อทหาร

เอาแล้วจับแล้วจับแล้ว
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้วจับแล้วจับแล้ว จับแล้วจับแล้ว

โอ้โห นี่ขนาดเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะ
รู้นะแต่พอดูภาพแล้วโอ้ใจมันสั่น

ตำรวจคุมตัวครับเข้าไปสงบสติอารมณ์ในหน่วยก่อนครับ
ซึ่งจ่าสิบเอกยงยุทธ์ มีท่าทีนิ่งเฉยครับ

นางสุธิรักษ์ครองตนพี่สาวของจ่าสิบเอก
นพรัชผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า

อีกสองปีจะเกษียณอยู่แล้วทำงานดีมาตลอดเลย
เมื่อคืนน้องชายนะครับไปนอนกับเธอที่บ้านนะฮะ
แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปทำงาน

แล้วไม่รู้ว่าทำไมน้องต้องมาถูกยิงตายแบบนี้ด้วย
ไม่คิดว่าในค่ายทหารที่มีความปลอดภัย
จะมีคนพกปืนเข้ามาแบบนี้เธอบอก

แล้วคนทั้งหลายคนอะแล้วทำไมตำรวจน้องชาย

ไม่เคยเพราะเราทำงานคนละที่

แล้วจะเกษียณปีนะอีกสองปีก็จะเกษียณแล้วแหละ
ก็ยังงงกันอยู่ว่ามันเกิดได้ยังไง เราก็
งงเพราะเมื่อคืนน้องชายนอนที่บ้าน

แล้วมารู้ข่าวอีกทีก็คือช่วงสาย

สาเหตุที่เขาพกปืนเข้าไปแล้วเขาเขามีอาการเป็นยังไง
แล้วทำไมเขาถึงได้กาดยิงอะไรขนาดนี้อะ
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นมีข้อมูลบอกว่า
จ่าสิบเอกยงยุทธเนี่ยนะก่อนหน้านี้ท่านเคยประสบอุบัติเหตุ

คือขณะนี้พักรักษาตัวนะครับ
ขออภัยครับตอนที่พักรักษาตัวเนี่ย
ท่านเคยเอาปืนเข้ามาในกรมครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะ
นี่คือข้อมูลที่ได้รับรายงานมานะครับ
นั่นก็เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะล่าสุดทางกองทัพบกได้แถลง
แสดงความเสียใจจากการสูญเสียกำลังพล
นะคะแล้วก็ตำรวจเองเนี่ยผู้ก่อเหตุตอนนี้ก็คุมตัว
สอบปากคำเครียดเลยค่ะถึงแรงจูงใจ
ในการก่อเหตุในครั้งนี้แต่ว่า
เจ้าตัวก็ยังให้การวกไปวนมา
ยังคุยไม่รู้เรื่องนะคุณนัทพงศ์
ว่าทำไมเขาถึงก่อเหตุแบบนี้
หลังจากนายทหารพระธรรมนูลพร้อมด้วยตำรวจสนดุสิต
ควบคุมตัวจ่าสิบเอกยงยุทธมังกรกิม
เสมียนวิทยาลัยการทัพบกกรมยุทธศึกษาทหารบก
ที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนกราดยิงเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตสองศพบาดเจ็บหนึ่งราย
มาสอบปากคำที่สนดุสิต
มีนายทหารพระธรรมนูลผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบก

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจเขม่าวดินปืน
โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในบริเวณสอนอค่ะ
ก็จะมีเพียงภรรยาลูกสาวลูกชายเดินทางเข้ามาเยี่ยม
ลูกชายของจ่าสิบเอกยงยุทธได้นำเอกสารการรักษาของแพทย์
แฟ้มเขียนว่าตารางหมอนัดเข้าไปในห้องสอบสวนด้วยค่ะ
แล้วก็มีรายงานว่าจ่าสิบเอกยงยุทธยังให้การวกวนจับต้นชนปลายไม่ได้
แต่ยืนยันว่าลงมือก่อเหตุจริง
ขณะที่แหล่งข่าวซึ่งเป็นตำรวจระบุว่า
สาเหตุที่จ่าสิบเอกยงยุทธกราดยิงเพื่อนร่วมงานนั้น
มาจากปัญหาความขัดแย้งภายในที่เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะ
ประกอบกับจ่าสิบเอกยงยุทธมีปัญหาทางสมองได้รับ การกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุ
บางกระแสก็บอกว่ามีภาวะเครียดอย่างหนักจากกรณีถูกเสนอชื่อย้ายออกจากหน่วยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้การสอบปากคำก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ
ถ้าถ้าทันในช่วงเย็นวันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะควบคุมตัวไปฝากขังต่อศาลทหารย่านสนามหลวงค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
สอบสวน เบื้องต้น นะ การพิจารณาอาจจะเป็นศาล ก็ น่าจะอยู่ในความ พนักงาน สอบสวน เตรียมแจ้งข้อหาจ่าสิบเอก ยงยุทธในความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนผู้ต้องหาที่ชอบเล่นปืนก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่พนักงานสอบสวนจะรวบรวมข้อมูล
เพราะว่ามีข้อมูลว่าพกปืนเข้าไปในที่ทำงานเป็นประจำด้วยนะคะ
ขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระบุว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รายงานสถานการณ์ต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รักษาการนายกรัฐมนตรีทราบเรื่องนี้แล้ว
แรงจูงใจนั้นยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
หรือประเด็นความขัดแย้งในที่ทำงานแล้วก็ประวัติการรักษาอาการทางจิตด้วยค่ะ ท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะท่านได้ รายงานให้ผู้บัญชาที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับได้ทราบถึงเหตุ ที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงผลการดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจนะครับร่วมกับเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายทหารเรียบร้อยครับที่ไปไปรับฟังการซักถามในเบื้อง
นะครับก็ยังให้การวกวนอยู่ก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับร่วมกับนายทหารพระธรรมนูญ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
รวบรวมพยานหลักฐานและสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาด้วยความรอบคอบนะคะ
อาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นสำคัญ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกนะคะ
ขณะที่รองโฆษกกองทัพบกพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองบอกว่า
เหตุการณ์นี้ต้นสังกัดได้รายงานให้กองทัพบกรับทราบแล้ว
ซึ่งจะดูแลรักษาผู้บาดเจ็บอย่างดีที่สุด
และจัดพิธีศพของผู้เสียชีวิตอย่างเหมาะสม
กองทัพบกขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ถือเป็นความสูญเสียของหน่วยงานด้วยและเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ